ขณะที่กำลังขับรถไถนาอยู่
แล้วพอบุกจับได้เนี่ยปรากฏว่าไปตรวจค้นได้ยาบ้ามา๑แปดสิบห้าเมตร
เจ้าตัวเนี่ยนะคะสับปะเรอบอกว่าปล่อยผมปล่อยผม

บอกว่าอ้าวถ้าคุณไม่ปล่อยผมเนี่ยเดี๋ยวศพเน่านะ

ติดตามได้ในห้องข่าวเล่าป่วนค่ะ เหตุเกิดที่กทมกลางทุ่งมหาสารคามเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองบุกจับนาย
อายุ๕๙ปีขณะเจ้าตัว
กำลังสวมบทบาทเป็นไอ้หนุ่มรถไถ

ยังขัดขืนและปฏิเสธเสียงแข็ง
งานนี้เจ้าหน้าที่ต้องแสดงหลักฐานเป็นคลิปเสียงขณะสนทนา
ล่อซื้อยาบ้าและของกลางที่ยึดได้
เป็นยาบ้า หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เม็ดที่ตรวจยึดได้
นายนำชัยถึงกับหน้าถอดสี

สุดท้ายแนะนำตัวตนเป็นสับเปลออยู่สองวัด
ถ้าจับไปเดี๋ยวไม่มีใครเผาศพ

ปเหลือทั้งรับจ้างรถไถบ่ สัปเหร่อวัดใดครับ ครับ

แต่ขาดผมไปแล้วก็เน่าแล้ว อ๋อ

นายนำชัยถูกคุมตัวส่งสภ.เมืองมหาสารคาม
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
เดี๋ยวไม่มีใครเผานะ
เน่านะ ช่างอ้าง ขยันขึ้นมาเชียว